กลับมาในบ้านเราค่ะมาดูเรื่องของเอมมี่อเมเรียนะคะ
ที่เมื่อวานนี้ถูกจับกลุ่มพร้อมแฟนหนุ่มที่บ้านของเอมมี่เองนะคะ
คดียาเสพติดค่ะวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของคดี
เพราะว่าทนายความก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติม
ในมุมของเอมมี่ดาราสาวเนี่ยทางครอบครัวไปเยี่ยม
มีคุณพ่อมีน้องชายทั้งพ่อและน้องชายก็หน้าตาเคร่งเครียดนะคะ
เข้าไปเยี่ยมสักประมาณสิบห้านาที
ส่วนในมุมของแฟนนุ่มของเอมมี่ก็คือนายปุญญวัฒน์
ทางทนายความบอกว่าปฏิเสธแล้วนะคะ
คือเมื่อวานนี้ในปุญญวัตรบอกว่ายอมรับว่าขาย
ขายมาปีนึงแล้วบอกราคาด้วยซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่
แต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยปฏิเสธเรื่องของการขายนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมนายโจฮันนาสและนายทอมมี่จาคอป
พ่อและน้องชายของนางสาวเอมมี่อมาเรียจาคอป
อดีตดาราสาวนะคะและเป็นอดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก
ที่ถูกจับคดีร่วมกันค้ายาเสพติดก็ไปเยี่ยมเอมมี่
ที่สถานีตำรวจนครบาลสายไหมเยี่ยมสักประมาณสิบห้านาทีคุณผู้ชมคะ
จากนั้นก็ไปคุยกับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหม
เกี่ยวกับแนวทางในการต่อสู้คดี
ตัวน้องชายเนี่ยนายทอมมี่ก็บอกว่าพี่สาวสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องของแนวทางการต่อสู้คดี
ทางน้องชายบอกว่าเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของทนายความ
ส่วนคุณพ่อในโจฮันนาสก็เคร่งเครียดค่ะ
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวก็เดินทางกลับไปนะคะ
นักข่าวไปรอกันเยอะเลยเนี่ยค่ะ ครับ
ทีมทนายความของเอมมี่และแฟนนุ่ม
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหม

เอมมี่ทั้งปุญญวัตรแหละในห้องควบคุม
ซึ่งก็ทนายความออกมาบอกว่า
ทั้งสองคนปฏิเสธเรื่องของการจำหน่ายยาเสพติดนะคะ
เดี๋ยวรอให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำให้เสร็จก่อน

ยังไม่สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับคดีความได้
แต่มั่นใจว่าตอนนี้มีแนวทางในการต่อสู้คดีแล้ว
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการหารือกับทีมงาน

เรื่องของการจำหน่ายยาเสพติดนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ยอมรับไปตอนตำรวจจับ

บอกว่าเดี๋ยวเป็นแนวทางในการต่อสู้คดีนะคะ

ทนายความบอกว่ารู้ว่าคดีนี้เนี่ย

ก็สารท่านอาจจะไม่ให้ประกันตัว

อาจจะสู้คดีนี้ปฏิเสธ
ว่ายายาจำนวนทั้งหมดไม่ใช่ของ

เพราะว่าผมวางแนวทางต่อสู้ไว้แล้ว

อาจจะให้การกับพนักงานสอบสวน

ตอนนี้ยังให้รายละเอียดลึกไม่ได้
อืมเบื้องต้นหลักทรัพย์ที่เราจะใช้ในการประกันตัว

กรัม นี่แหละค่ะ
ทนายความก็บอกว่าด้วยปริมาณยาที่ค่อนข้างเยอะ
เรื่องของการประกันตัวก็น่าจะยากเป็นไปไม่ได้นะคะ
ห้องควบคุมตัวค่ะคือเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าเสพยาจริง
แต่บอกว่าไม่ได้เป็นเอเย่นไม่ได้ค้ายาเสพติด
ยาเสพติดที่เจอที่บ้านเป็นของเพื่อน
เอมมี่บอกว่าบอกชื่อเพื่อนคนนี้ไม่ได้
เพื่อนคนนี้เนี่ยมาฝากไว้แล้วก็แบ่งให้ตัวเองเสพ
เอมมี่บอกว่าไม่อยากจะซัดทอดไปถึงเพื่อน
เพราะกลัวว่าจะถูกคุกคามจากกลุ่มผู้ค้ายา
ถ้าหลุดจากคดีนี้แม่จะพาไปอยู่ต่างประเทศค่ะ

แต่ที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ยาเสพติดไง
มันมีเครื่องชั่งใช่ไหมใช่ค่ะมีถุงแยกอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
แล้วด้วยจำนวนปริมาณยาด้วย
จะสู้ว่าเสพอย่างเดียวก็ไม่รู้ว่าจะยากไปหรือเปล่า
สำหรับข้อหาที่ทั้งสองคนโดน

ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์และยาอีไว้ในครอบครอง

ตำรวจยังแจ้งข้อหาเพื่อจำหน่ายอยู่นะคะ
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย
คือข้อหามีทั้งเสพมีทั้งครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะ
ก็เตรียมควบคุมตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี

คุณผู้ชมคะตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษมาตรา สิบห้า

เฟตามีนหรืออนุพันธ์แอมเฟตามีน
มีปริมาณคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์
ตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมขึ้นไป
หรือมียาเสพติดที่มีสารดังกล่าวผสมอยู่
จำนวน สิบห้า หน่วยการใช้ขึ้นไป
เป็นความผิดฐานการผลิต
นำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
และปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท

โทษสูงสุดโทษหนักเบาขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ
แต่หลังจากได้เจอทนายแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้รับแค่เสพยา